คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม

เพราะมีชาวบ้านไปพบศพของชายหนุ่มสองคน

ก็เสียชีวิตลอยอืดอยู่ริมแม่น้ำชี
ตำรวจตรวจสอบสภาพศพพบว่าถูกไฟช็อต
ตำรวจก็ต้องตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยว่า
ทำไมถูกไฟช็อตแต่ศพมาลอยอยู่ในแม่น้ำชีแบบนี้

ท้ายที่สุดตำรวจสามารถเคลียร์คดีนี้ได้แล้วรู้ไหมคุณ
คือตำรวจเข้าตรวจสอบแล้วก็พบศพทั้งสองคน
ตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าทั้งคู่ก็คือ
นายนิวัฒน์อัศโยอายุสามสิบหกปี

โดยพบศพในสภาพทั้งสองคนนอนทับกัน
แล้วก็พบรอยไฟไหม้ตามร่างกายจากการถูกไฟฟ้าช็อต
และพบรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
จอดอยู่ห่างจากจุดที่พบศพประมาณสองกิโลเมตร
แล้วก็ยังพบรองเท้าของผู้ตายอีกสองคู่
สอบถามพ่อผู้ตายเล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายทั้งสองคนเนี่ย

ตั้งแต่คืนวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคมแล้ว
ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่ลูกชายมักจะออกไปแบบนี้
แต่กระทั่งตอนเช้าวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม
มีคนมาบอกว่าเจอศพของลูกชายทั้งสองคน
ซึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่าเสียชีวิตเพราะอะไร
เรื่องต้นตำรวจสงสัยว่าทั้งสองคน
อาจจะถูกไฟฟ้าช็อต
แล้วมีคนนำศพมาทิ้งในแม่น้ำชีเป็นการอำพรางศพ
แล้วก็จริงนะคุณทำไมรู้ไหมครับ
ต่อมาตำรวจคุมตัวนายสำรวมเมฆวันอายุเจ็ดสิบสี่ปี

ซึ่งคุณตาสำรวมรับสาภาพว่า
เป็นคนเอาศพของสองหนุ่มไปทิ้งแม่น้ำเอง
และบอกว่าปกติในช่วงการทำนาปรัง
ตาสำรวมจะขึงลวดแล้วก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าไว้

โดยจะปล่อยกระแสไฟฟ้าในช่วงกลางคืน
ในวันเกิดเหตุก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าตามปกติ
แล้วก็เข้านอนจนกระทั่งเวลาตี๓

และพบว่ามีคนนอนทับกันเสียชีวิตอยู่สองคน
ทีนี้พอลุงสำรวมไปเห็นแบบนั้นก็กลัวสิคะกลัวความ

เห็นแล้วว่าสองคนนี้ตายทั้งคู่
แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าตายจากการที่ โดนไฟช็อต โดนไฟช็อต
จากกระแสไฟฟ้าที่ลุงที่ตาเป็นคนปล่อยเอง
คุณตากลัวความผิดจึงนำร่างทั้งสองคน
ใส่บนรถเข็นแล้วเข็นไปทิ้งลมแม่น้ำชี
เพราะกลัวว่าจะถูกจับนะครับเพราะว่าเรื่องของการปล่อยไฟ

คิดแค่ว่าจะนำศพทั้งสองไปโยนทิ้ง
ให้ออกจากพื้นที่นาของตนเท่านั้นเอง

ซึ่งเบื้องต้นตำรวจนะครับได้แจ้งข้อหาตาสำรวม
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
โดยไม่เจตนาและก็ปิดบังซ่อนเร้นศพ
แล้วก็มีการเตือนชาวบ้านด้วยนะคุณ
ว่าวิธีการสร้างรั้วไฟฟ้าป้องกันอะไรก็ตาม
ให้เข้ามาพื้นที่นาของตนอาจจะเกิดอันตราย
ทำให้ชาวบ้านคนอื่นที่ไม่รู้ว่ามีรั้วไฟฟ้าแบบนี้เสียชีวิตได้
ดังนั้นถ้าจะทำขอให้ติดป้ายใหญ่เตือนเอาไว้
แล้วก็เฝ้าระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าที่ผ่านมามันก็มีข่าวไงทั้งเด็กเอ่ยทั้งสุนัข

ส่วนศพของสองพี่น้องนี้ถูกนำไปตั้งบำเพ็ญกุศล
วัดป่าสโมสรจังหวัดมหาสารคาม
ท่ามกลางความเศร้าโศกของญาติพี่น้อง
โดยพ่อผู้เสียชีวิตอยากให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์
สำหรับใครที่คิดขึงลวดไฟฟ้าป้องกันไร่นาไว้
ก็อย่างที่บอกไปควรจะติดป้ายเตือนเพื่อนบ้านเอาไว้ด้วยนะครับ